มาดูลีลาของมือกลองเปิงมารในงานศพ
ในการสวดอภิษฐรรมศพของคุณพ่อวัยแปดสิบเก้ากันหน่อย
เขาบอกว่ามาแบบเต็มคาราเบลเลยครับ
คุณต้องเข้าใจก่อนงานศพแต่ละงานแต่ละที่เนี่ย
บางครั้งบางคราเขามีจุดประสงค์ในการจัดที่แตกต่างกันออกไป

งั้นต้องเข้าใจงานศพนี้ด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมนะ
ปีภาษวงนี้เขาถูกจ้างมาบันเลงเพลงในงานสวดพระอภิษฐรรมศพคุณพ่อประยูน
ขออภัยขออภัยครับคุณพ่อพยูนแสงอรุณวัยแปดสิบเก้าปี
ที่บ้านคลองสองหน่ออำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
ในช่วงที่กำลังทำจัดงานกันอยู่เนี่ยนะฮะ คือเรื่องของเรื่องนะ
ที่มาที่ไปของการบันเลงเพลงที่สนุกสนานแบบนี้คุณพ่อพยูนในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นะ
ท่านได้สั่งเสียลูกหลานเอาไว้ หากวันใดถ้าตัวคุณพ่อเองเสียชีวิต บอกว่า
ขอให้มีการบันเลงวงปีพาดแบบไทยมาขับกล่อม แล้วที่สำคัญ ค่ะ
อย่าให้บรรยากาศงานศพของพ่อพยูนเนี่ยต้องโศกเศร้ามากจนเกินไป ค่ะ
คือพ่อพยูนแกเข้าใจในช่วงที่แกยังมีชีวิตอยู่
แกบอกว่าช่วงที่แกน่ะป่วยนอนติดเตียงมากว่าสี่ปี
ลูกหลานต้องคอยดูแล แล้วการดูแลคนที่ป่วย ค่ะ
คุณผู้ชมฮะมันกัดกินหัวใจนะบางที
เราเห็นคนที่เรารักนอนป่วยติดเตียงน่ะ
เศร้าพอแล้วเศร้ามาหลายปีแล้ว
ไม่อยากให้ลูกหลานเศร้าอีก
ให้จัด บันเลง เพลงที่วงปีภาษนั้นเล่นเนี่ย

ลูกหลานก็เลยทำตามประสงค์ของพ่อ
เนี่ยแล้วดูดิงานออกมาแบบนี้

วอนลมฝากรัก
วอนลมจ้าพาคู่รักของข้าคืน

เพลงนี้ใช่ไหมดิฉันชอบเพลงนี้จำได้แต่ว่าเออก็แปลกดีนะ ช่วยร้องให้ฟังหน่อย

ดิฉันไม่มีตังค์
ยังมีอีกเพลงนี้ดังเลยตามผับชอบเปิด
คอมันแห้ง

ยังมีอีกหลายเพลงเขาบอกว่าตีเต้นเล่นกันเมามัน

แต่ในงานศพของแต่ละงานจุดประสงค์ในการจัดมันก็ไม่เหมือนกัน

รบในการตัดสินใจของแต่ละคนเขา
ถูกต้องไม่ดราม่านำมาให้ดูกันว่าแต่ละพื้นที่ก็มีการจัดงานต่างกันไป